วันศุกร์ที่เราเล่าเรื่องราวขนหัวลุกของพี่แซมค่ะ
ดับกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบไม่มีสาเหตุเลย
เป็นเพราะว่าพี่แซมเนี่ยอยู่ก็พูดถึงเรื่องแตงโมขึ้นมา
คือคืนที่เกิดเรื่องเนี่ยนะพี่แซมเขาเพิ่งจะกลับมาจากทำบุญไง

พอผ่านร้านอาหารร้านสุดท้ายที่แตงโมไปก่อนจะเสียชีวิต
แซมก็พูดขึ้นมาว่าเออคนเรามันจะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุแบบนี้เหรอ
ยังไม่ทันจะสิ้นเสียงคุณผู้ชมค่ะ

เออผ่านไปไม่เท่าไหร่คุณผู้ชมคืนวันนั้นพี่แซมก็ต้องยกมือบอกน้องสาวที่เคยร่วมงานกันว่า
โมพี่คิดถึงนะเดี๋ยวพี่จะทำบุญไปให้
แล้วล่าสุดค่ะพี่แซมก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแตงโมนะ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดให้กับแตงโม
แล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่ามาถวายสังขทานทำบุญอุทิศให้น้องแตงโมนะครับ
ถ้าน้องรับรู้ได้ด้วยยานอันใดก็ตามก็คงจะรู้ว่าถึงแม้จะครบปีแล้วที่หนูจากไป
แต่ก็ยังมีคนที่รักและคิดถึงหนูอีกจำนวนมาก
แฟนคลับที่เห็นโพสต์นี้นะคะก็เข้ามาสาธุกันเยอะแยะมากมาย
คือต้องบอกว่าพี่แซมกับแตงโมเนี่ยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาสนิทกันจากละครเรื่องใบไม้ที่ปิดปลิว
ในเรื่องนี้เขาก็เล่นเป็นพี่น้องกันด้วยเขาก็เลยมีความสนิทสนมกันนะคะ
หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะตอนที่เรือดับบอกว่าแตงโมมาทักหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องบังเอิญที่แบบเอ้ยเกิดขึ้นได้ยังไง มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ
ตอนแรกจะไม่เชื่อแต่ว่าเออมันก็เอ๊ะเหมือนกันนะคุณผู้ชม